คุณผู้ชมตามเรื่องของครูกายแก้วกันหน่อย
คือก่อนหน้านี้ก็มีกระแสมาบอกว่า
อยากจะให้ย้ายรูปปั้นของครูกายแก้ว
จากโรงแรมที่ไปตั้งอยู่นะคะ

แต่ว่าวันนี้ทางผู้บริหารโรงแรม
ก็ออกมายืนยันว่าไม่ย้ายนะคะ
เพราะว่าได้เช่าพื้นที่ตั้งอย่างถูกกฎหมาย
ถึง ยี่สิบ ปีแล้วก็กระแสตอบรับก็ยังดีนะคะ
มีคนเข้ามากราบไหว้อย่างต่อเนื่อง
นี่ค่ะจากกระแสข่าวที่เราได้แจ้งไป
ล่าสุดช่วงประมาณบ่ายสองโมงที่ผ่านมา
เลขานุการประธานกรรมการบริหารของโรงแรม

คือนายชาลีนพวงณอายุทยา

ไม่สามารถย้ายรูปเคารพของครูกายแก้วได้
เนื่องจากทางโรงแรมเช่าพื้นที่

ประกอบธุรกิจโรงแรมและธุรกิจอื่น
ซึ่งพื้นที่ตั้งรูปปั้นครูกายแก้วนั้น
โรงแรมก็แบ่งให้บริษัทครูกายแก้วเช่า
ทำสัญญาเช่าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ปีนะเพราะฉะนั้นอำนาจการตัดสินใจ
ก็ไม่ใช่ของทางโรงแรมที่จะสั่งย้ายได้นะคะ
พื้นที่เช่าเนี่ยครับให้กับทางบริษัทครูกายแก้วนะโดยมีอาจารย์หน่อย
เป็นผู้เช่า เราได้แบ่งพื้นที่ด้านหน้า ซึ่งที่ท่านจะเห็นว่าที่มีรูปปั้นต่างๆรูปปั้นครูกายแก้วตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พื้นที่ด้านหน้า
แรมทั้งหมดเนี่ยเราได้มอบให้กับผู้เช่าไปเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นอำนาจหน้าที่ในการบริหารพื้นที่เนี่ย มันขาดจากโรงแรมแล้ว
ส่วนประเด็นที่สังคมเกิดความไม่สบายใจเนี่ย
เบื้องต้นก็ได้มีการหารือกับผู้บริหาร

แล้วก็ชี้แจงไปแล้วว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ทางผู้บริหารโครงการ
ที่นำรูปปั้นของครูกายแก้วมาตั้งเขาบอกว่า
จะสร้างโดมค่ะสร้างโดมเพื่อมาปิดบังสายตา
ก็เป็นโดมมูลค่า หกสิบ ล้านบาท
ตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่
ชาญที่เป็นผู้นำรูปปั้นมาตั้ง
ก็จะช่วยเหลือเงินสร้างโดม ยี่สิบ ล้านบาทด้วยนะคะ
ส่วนนายไพโรธนะคะที่เป็นคนออกมาให้ข่าว
เรื่องการเพิกถอนการตั้งรูปปั้น

นายไพโรจน์นั้นกำลังถูกกลุ่มผู้บริหารใหม่

แล้วตอนนี้ก็ยื่นฟ้องไปหลายคดี
หลังจากนี้ก็จะมีคดีที่ถูกฟ้องร้องรวมกัน
อีกหลายคดีทางผู้บริหารขอฝาก
ให้นายไพโรธออกมา ว่าการออกมาให้ข่าว
กระทบกับการบริหารธุรกิจนั้นไม่เป็นผลดี
และหลังจากนี้ถ้าหากออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีก
ก็จะดำเนินการตามกฎหมายค่ะ